ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่มีมวลชนมาร่วมชุมนุมกันนะคะซึ่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นแล้วก็บอกว่าทางแกนนำได้มีการประกาศเตรียมที่จะมีการยุติการชุมนุมกันแล้วนะคะติดตามจากคุณสุชาดาได้เลยค่ะ
การชุมนุมที่ขอนแก่นกันบ้างนะคะคือตอนนี้นักเรียนนักศึกษาอยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังจะยุติการชุมนุมในวันนี้
เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เปิดแฟลตพร้อมเพียงกันแล้วก็มีการเปิดเพลงร้องเพลงเป็นการสันเสริญเล็กในกลุ่มของผู้ชุมนุมเองนะคะ
เพื่อที่จะบอกว่า วันนี้เราทำอะไรไปบ้างแล้ววันพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะยังคงเดินทางมาปักหลักที่จุดนี้อีกเหมือนเดิม
แต่ว่า อาจจะเปลี่ยนและย้ายสถานที่ซึ่งต้องรอทางแกนนำแจ้งมาในช่วงเวลาตอนเช้าอีกทีนึงนะคะ ซึ่งตั้งแต่ตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมาเท่าที่ดิฉันเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ตรงนี้นะคะก็การชุมนุมก็เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงแม้ว่าจะมีมีอยู่ตอนนึงนะคะอยู่ช่วงหนึ่งที่พยายามที่จะเดินมาปิดถนนมิตรภาพ
แต่ทีนี้ก็คือมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางมาแล้วก็มาควบคุม สถานการณ์เอาไว้แล้วก็แจ้งกับทางแกนนำบอกว่าถ้ามีการ ขัดขวางจราจรก็จะโดนก็จะเข้ามาควบคุมเพิ่มเติมมากกว่านี้
ซึ่งหนึ่งในแกนนำนะคะก็บอกเขาว่าถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะทางแกนนำเองเนี่ยในแต่ละคนจะถูกทยอยจับกลุ่มกันไปแล้ว
แต่ว่าเขาก็ยังเดินหน้าสู้อีกต่อต่อไปเรื่อย
ถึงแม้ว่าวันพรุ่งนี้จะถูกจับอีกเขาก็จะยังคงที่ นำประชาชนหรือนักศึกษานักเรียนใคร
ก็แล้วแต่ค่ะที่สามารถขึ้นมาแสดงจุดยืนทางการเมืองได้บนเวทีเขาก็จะนำมาพูดแล้วก็นำมาเป็นแกนนำคนต่อต่อไป
เนี่ยค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศตอนช่วงท้ายก่อนที่จะเดินกลับเดินทางกลับบ้าน
ซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ยได้มีการประกาศแจ้งตั้งแต่ตอนช่วงต้นแล้วนะคะ
บอกว่าจะพยายามให้น้องนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เลิกยุติการชุมนุมในช่วงเวลาไม่เกินสามทุ่ม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถในการเดินทางกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ จะได้สะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นรวมถึงเอ่อเกี่ยวกับเรื่องจราจรแล้วก็มีน้องบางคนอาจจะมีการติดสอบนักเรียนในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะก็นี่ก็คือบรรยากาศสดๆเห็นว่าจะมีการเดินทางเข้าไปเช็คชื่อกันก่อนที่จะแยกย้ายกันด้วยเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามันจะมีน้องที่แบบเป็นน้องนักเรียนเลยค่ะที่เดินทางมาในวันนี้ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ค่ะขอบคุณคุณสุชาดานะคะก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วก็เตรียมที่จะมีการทยอยกันแล้วนะคะที่ จะเดินทางครับ ครับ